ดำวันนี้คุณมีอะไรบ้างไหม อ้าวก็อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
พายุฮะซึ่งหลายคนก็น่าจะจับตามอง
ถ้าสมมุติเราดูที่แม่น้ำโขงวันนี้เขาบอกโอเคละระดับระดับน้ำ
ถ้าสมมุติไปดูที่หนองคายเพราะมันอยู่ใกล้เวียงจันทร์ที่สุด
เขาบอกยังพอเอาอยู่ ยังไม่ท่วมตอนนี้หนองคายไม่ต้องไปกลัวท่วม
น้องใครรุ่มแม่น้ำโขงยังไม่ต้องกลัวท่วมเพราะว่าแต่ที่เขาลุ้นกันมา
จากประเทศจีนเนี่ยน้ำท่วมเมื่อน้ำท่วมปุ๊บประเทศจีนเปิดเขื่อนปุ๊บ
มันจะมีผลในลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดเลยไทยลาวพม่าซึ่งเขาบอกว่า
ถ้าสมมุติแม่น้ำโขงใสอะนั่นอันตรายแต่ถ้าวันนี้แม่น้ำโขงกลับมาเป็นขุ่นอีกครั้งหนึ่งอะ
นั่นโอเค วันนี้รู้สึกระดับแม่น้ำโขงอยู่ที่เกือบแปด
เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าพายุมันจะเข้ากี่ลูก
แม้กระทั่งเทคโนโลยีผ่านไปแค่ไหนเรามีแต่การตั้งข้อสังเกต

เขาบอกมันจะมีพายุจรเข้าประเทศไทย๓ลูก
เมื่อมีพายุเข้าสามลูก
คุณเฝ้าดีๆนะฮะสี่สิบจังหวัด สี่สิบจังหวัด สี่สิบจังหวัดเนี้ยมันก็
จะเสี่ยงน้ำไหลหลากนะครับแล้วก็น้ำท่วมวันนี้อธิบดีกรม
ชนรับประทานเนี่ยเขาเปิดเผยเลยฮะว่าไทยเนี่ยอาจจะมีพายุจร
ในช่วงสิงหาคมถึงตุลาคม ช่วงเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณสักสอง
ถึงสามลูกอิทธิพลเนี่ย พายุครั้งนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย
ทั้งสี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ยอย่างแรกเลยฝนมันจะตกอย่างสม่ำเสมอ
คือมันอาจจะไม่ใช่หนักตุ้มเลยนะแต่มันจะตกเหมือนทั้งวันอะ
เมม มันก็จะมีฝนสะสมถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อฝนมันตกอย่างสม่ำเสมอปุ๊บ
การระบายมันจะเริ่มยาก มันจะเริ่มยากพอสมควร
แล้วก็ทางภาคตะวันตกสิ่งที่น่ากลัวของภาคตะวันตกคือมันจะมีฝนตกชุกในภาคตะวันตกนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลว่าเอาละเมื่อฝนมันเยอะน้ำมันเยอะมันก็จะลงเขื่อนมากขึ้น
อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวซึ่งการพยากรของกรมอุตุนะครับ
ก็ประเมินกันเกือบทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์เลยนะครับ
ดังนั้นวันนี้กรมกรมชลประธานเนี่ยเขาบอกต้องจับตาพายุแล้วก็สถานการณ์น้ำฝนเนี่ย
เพื่ออะไรครับเพื่อจับตาการจัดการน้ำในเขื่อนก่อน

น้ำในเขื่อนเนี่ยไม่ให้กระทบกับประชาชนบริเวณใกล้เคียงกรณีมีน้ำมาก
แล้วก็เพื่อเก็บกักน้ำไว้ในกรณีที่เราไม่มีน้ำกัน
จะมีอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาร์

ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงทำให้บริเวณภาคเหนือ
อะภาคเหนือของเราก่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่
เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังฮะระวังเกี่ยวกับพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำหลาก
น้ำล้นตลิ่งซึ่งในภาพรวมในสิงหาคมเนี่ย
ต้องระวังคือสี่สิบจังหวัดเพราะฉะนั้นที่เราจะประกาศตอนนี้คือสี่
จังหวัดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอำเภอห้าร้อยสามสิบแปดตำบล ต้องเตรียมรับมือแล้วนะ
เขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโครงการชนประธานเนี่ย
ได้ติดตามตรวจสอบคือดีอย่างหนึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมา
เราค่อนข้างจะแรง เราแรงเขาก็มีการไปซ่อมแซมแนว
ตามบริเวณแหม่น้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ
เพื่อเตรียมรับมือว่าเอาละปีนี้น้ำมันอาจจะ ไหลหลาก
แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะท่วมกันหลายจุดนะฮะ
อันนี้คือภาพจากรู้สึกริมแม่น้ำโขงเมื่อกี้นี้ภาพเมื่อกี้นี้
คือน้ำยังยังไม่ได้สูงถึงขนาดที่แบบว่าเอาไม่อยู่อะก็ยังเอาอยู่อะ
หรือว่าจริงแล้วพี่หนุ่มเตรียมตัวเพราะว่าใส่กางเกงขาสั้นมา
เพราะว่ารู้ว่าฝนจะตกฝนจะตกไงฝนจะมาจริง
นี่พี่ตะกล้องต้องสักนิดนึงเพราะว่าปกติพี่หนุ่มยังไม่เคยใส่แบบนี้
คุณช่วยพิ้วจากที่ข้างล่างนี่

นี่เป็นชุดที่เตรียมว่าอ๋อโอเค
ถ้าเกิดฝนตกมีน้ำแบบว่ารอการระบายพี่หนุ่มจะลุยได้
ลุยได้พี่กางเกงไม่เปียกแต่รองเท้า เปียก ไม่คือ
ไม่เชื่อบอกว่าเคยใส่ขาสั้นเนี่ยมาทำข่าวใส่

แต่นานมากแล้วเออแต่ไม่ได้สั้นขนาดนี้มันจะสั้นประมาณขนาดนี้

แต่ว่าเคยใส่มาแล้วเคยถูกว่า
บอกว่าใส่กางเกงขาสั้นมาไม่มีมารยาท

ปิดเป้าเนอะเมื่อก่อนเธอชอบกัด
คนนี้คนนี้นั่งอ้าขา
คุณผู้ชมบอก
บอกคุณหนุ่มว่าน่ารักดีชอบมาก

ทุกคนสำหรับข่าวใส่ไข่คุณอ้อลาดพร้าวค่ะ

เนียนข้างหลังเนียนแต่ข้างหน้าขนมีนิดนึง เหมือนเด็กวัยรุ่นนางว่า